ค่ะได้เวลาแล้วนะคะ
ที่เราจะพบกับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต
ในช่วงเลขคลิกชีวิตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เป็นนางฟ้าไงก็ปิ้งมาเลยทีเดียวหายตัวมาเลย
โอ้โหนี่ไงนี่ไง

ใครมีคำถามเกี่ยวกับตัวเลขส่งกันมาเยอะเลยนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะถามตัวเลขมาดูกันอาจารย์
วันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของเลข
เก้า เก้าเจ็ด ใช่ ค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ
ก็ขอนิยามว่าเป็นเลขของผู้ที่มีมุมมองแปลกใหม่
แต่ขณะเดียวกันก็มีน้ำอดน้ำทนมากนะคะ
สำหรับเลขนี้เราก็ต้องอธิบายว่า
เป็นส่วนประกอบของดาวเสา ดาวเสาก็คือเลขเจ็ดนะคะ
นิยามก็คือความบากบั่นมุมานะพยายาม
แต่ก็แอบมีความตึงเครียดด้วยนะคะ อ๋อ
แล้วส่วนเลขเก้าอย่างที่เรารู้กันคือพระเกศ
เมื่อสองตัวเลขนี้มาอยู่ติดกันมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ย
จะทำให้บุคคลคนนั้นมีความมุมานะพยายาม
แล้วก็รวมถึงว่าเขาจะมีความคิดที่แปลกแหวกแนว

เก้า เพราะเขาจะรู้ในหลาย ๆ แง่มุม ซึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนคนทั่วไปนะคะ
แล้วก็เขาจะมีความอดทนในระยะยาว อันนี้ถือเป็นข้อดีนะคะ ครับ
อดทนงานไหนที่ใครบอกว่ายากเขาทำได้หมด
ทนไปในลักษณะของการทำงานหนัก
อย่างเช่นงานถมที่
เนื่องจากอิทธิพลของเลขเก้าทำให้เขาเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดี
เก่งภาษาด้วยทำธุรกิจนำเข้าส่งออกก็ทำได้ดีด้วยนะคะครับ

อ่ามีข้อเสียเหมือนกันนะ ใช่ไหมคะ ใช่
ข้อเสียจะมีลักษณะว่าเพราะความแปลกแหวกแนวและคิดไม่เหมือนใคร
รวมถึงการแต่งตัวการพูดการจาเนี่ยจะทำให้เขาถูกมองว่าเพี้ยน
หนูก็ว่าหนูไม่มีเลขนี้นะอาจารย์

แต่แต่ถ้าเราไม่สนใจก็ก็ไม่เป็นไรเพี้ยนก็เพี้ยนเราเก่ง

ใช่การพูดจาการพรีเซนต์อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะ
แล้วคืออย่างนี้เลขนี้มันดีหรือไม่ดีอยู่ในสีเขียวไหมคะอาจารย์

อยู่ในสี เหลือง สีเหลืองคือต้องพิจารณาก่อนการใช้งานว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่า
นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าคนทั่ว ๆ ไปไปใช้
แล้วความคิดแปลกแตกต่างขนาดนั้นเนี่ย
คนรอบตัวหรือคนในออฟฟิศเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะแปลกไม่กล้าคุยด้วย
ไม่กล้าสั่งงานทำนองนี้นะคะ
แต่อีกข้อนึงเป็นข้อเสียของเขาก็คือเขาจะไม่ค่อยหวานเลยแหละ

เลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขของการทำงานเป็นเลขของ การมุ่งมั่น ค่ะ
ทุกอย่างต้องจริงจัง ทุกอย่างต้องซีเรียสต้อง สำเร็จนะคะ อ๋ อค่ะ
ก็เลยทำให้เขาหวานกับคนรอบข้างไม่เป็น
เอาล่ะเลขแบบนี้มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
มันเหมาะกับคนที่ทำอาชีพแบบไหนฮะอาจารย์ครับ
แน่นอนค่ะเหมาะกับนักคอมพิวเตอร์
คนที่สร้างประยุกต์แอปพลิเคชันต่าง

ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ทำหน้าเว็บไซต์
เว็บไซต์ที่เราเห็น ดัง ๆ เลยอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ธุรกิจนำเข้าส่งออกนี่ทำได้นะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องของธุรกิจไอที
แล้วก็ค้าของเก่าของโบราณก็ยังทำได้ดีอีก
อย่าลืมว่าเก้าเนี่ยครอบคลุมไปถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
นะคะแล้วคนคนนี้ก็จะมีโชคลาภด้วย
ถ้าอยู่กับพวกสิ่งของมงคลอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสจะทำได้สำเร็จ

อย่างเช่นการถมที่หรือระยะงานระยะยาว
ยิ่งนักกู้ภัยเนี่ยเหมาะ เหมาะกับนักกู้ภัยด้วย
อย่าลืมว่านักกู้ภัยสมมุติต้องไปดับไฟเนี่ย
ใช่ไหมคะเขาต้องทั้งอดทนทั้งใช้ความพยายาม
ก็เหมาะสำหรับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ก็ถือว่าเป็นเลขกลางๆ
ที่ต้องเลือกใช้ดูว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่า
ถ้าเกิดใครมีเลขนี้ก็ส่งมากันได้เช่นเดียวกันนะคะ
มาดูข้อความจากคุณผู้ชมทางบ้านกันหน่อยนะคะ
ท่านแรกคุณวันเพ็ญนะคะอาชีพค้าขาย
หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม หก ห้า ศูนย์ ค่ะ
ค้าขายนะคะค้าขายคุณวันเพ็ญเบอร์นี้
ค่อนข้างจะเป็นคนที่จริงจังในคำพูดนะคะ ครับ

คือ เจ็ดสี่เจ็ด เนี่ยเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือและจริงจัง
แต่ค่อนข้างจะไปในในโทนของความเครียดไปหน่อย เจ็ดสามนี่
แน่นอนว่าเครียดกดดันแล้วก็มีอารมณ์รุนแรงด้วย

อย่างสามหกเนี่ยผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เป็น
เป็นบุคลิกของความเป็นตัวของตัวเองกล้าลุย
แล้วอย่างหกห้าเนี่ยก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเลขดีเลยแหละ
เรื่องของความช่วยเหลือความสามัคคีความมีทรัพย์สิน
เป็นของตัวเอง ห้าศูนย์ ก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนด้วย
ฟังดูแล้วก็น่าจะดี ไหมคะอาจารย์
เบอร์นี้จะมีจุดเสียอยู่ตรง เจ็ดสาม นะคะ
ที่เป็นเรื่องของอารมณ์รุนแรงแล้วมีความกดดันมาก
คุณวันเพ็ญอาจจะมีอารมณ์รุนแรงแล้วก็กดดัน
อันนี้เป็นหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองถามตัวเองดูนะคุณวันเพ็ญนะ
เพราะฉะนั้นควรจะใช้ต่อหรือเปลี่ยนดีฮะ

เพราะเจ็ดสามก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่ง หนึ่งในสิบของเลขเลขร้าย ครับ
โอเค ค่ะ คุณวันเพ็ญนะคะผ่านไปแล้วค่ะอีกหนึ่งท่าน ถ้ามี โอกาสควรจะเปลี่ยนนะ มีอีกอีกท่านหนึ่งนะคะ
คุณเนโกจัง หมายเลข หก สาม หก หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง นะคะ เป็นพนักงานบริษัท ค่ะ
พนักงานบริษัทคือเบอร์นี้นะคะ ข้อเสียก่อนเลยที่เห็นชัดเจนและเด่นชัดก็คือ หนึ่ง สาม
เป็นเรื่องของชีวิตพลิกผันเป็นเรื่องของการถูกโกง
เป็นเรื่องของการที่ขึ้นสูงสุดและตกลงมาแบบไม่รู้ตัว
คือขึ้นไปสูงแล้วแล้วก็วูบลงมาอย่างนี้เลยเหรอ?
ชีวิตพลิกตลอดเวลา เอาแน่เอานอนไม่ได้
ใช่ใช่ บางทีนึกว่าจะดีแล้วล่ะ เผลอนิดเดียวร่วง อืม โอ้

เปลี่ยนค่ะถึงแม้ว่าข้อดีด้านอื่นจะมีนะคะ
ในเรื่อง หกสามหก ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นขาลุยที่มีเสน่ห์ ค่ะ
เรื่องหกหนึ่งเป็นความละเอียดในการทำงานเรื่องเงินทอง
อย่าง สามห้า ผู้ใหญ่เมตตา ห้าหนึ่ง ผู้ใหญ่ก็ยังอุปถัมภ์อีก ค่ะ

เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยคล้ายกันใช่ไหมคะ
อีกท่านหนึ่งค่ะ ครับคนนี้ครับคุณสุลักษณ์นะครับ
หมายเลขเนี่ยก็ส่งมามีห้า
ย้ำอีกครั้งครับ ห้า ห้า หก สาม เก้า หนึ่ง สี่ เป็นพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทคนนี้อนาคตไปไกล
เบอร์นี้ท่าทางจะดีนะฟังดีนะ ดีค่ะ
คือเปิดมาด้วยบุคลิกของความมีระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็ค่อนข้างจะดูมีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่นะคะ
แล้วก็ ห้าหก เนี่ยตามมาความพร้อมของความสามัคคีของคนรอบตัว
ตัวเองก็มีทรัพย์สินอยู่แล้วเป็นคนอารมณ์เย็นด้วย ครับ

ถ้ารวมแบบ หกสามเก้า นี่ก็คือเป็นคนที่ได้รับโชคบ่อยๆ

ไม่แน่นะอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะถูกก็ได้ อาจจะถูกไปแล้ว ต้องถาม
ยังเป็นเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเครดิตดี

เป็นผู้ที่มีความเก่งในสายงานของตัวเองนะคะ
นี่ก็ความคิดแปลกแหวกแนวแต่ประสบผลสำเร็จค่ะ
แล้วก็ตามด้วย หนึ่งสี่ นี้ไม่ต้องห่วงเลย
ถ้าโฆษณาปิดการขายเนี่ยทำได้
หรือถ้าอยู่ในที่ทำงานสรุปการประชุมเนี่ยทำได้ดีมาก
ผู้ใหญ่เมตตาค่ะเบอร์นี้ผ่านจริง

นี้ถือว่าเป็นเบอร์ดียินดีด้วยนะครับ

เก็บไว้ให้ดีแล้วขอได้ยังไงล่ะ
แต่ละคนเขาใช้ต่างกัน
อาชีพขึ้นกับแต่ละคนด้วยนะคะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ

ขอบคุณครับ คุณผู้ชมยังส่งคอมเมนต์มาเยอะเลยนะคะ มากเลยนะ

ติดตามทุกวันจันทร์นะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์อยู่แล้วกับอาจารย์ปอนะครับส่วนช่วง